เป็นประเด็นปัญหาที่ทำให้ทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยดูเหมือนจะมีรอยร้าวระหว่างการโต้กันไปก็โต้กันมายิ่งกว่าแบดมินตันอีกนะคะ
ล่าสุดดูเหมือนจะได้ข้อสรุปแล้วนะคะสำหรับตำแหน่งประธานสภาของว่าที่รัฐบาลในชุดนี้
เขาบอกยังไงประธานคือก้าวไกล วันนี้เพื่อไทยกับก้าวไกลออกมาพูดตรงกันนะคะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยที่ได้รับมอบหมายให้เป็นทีมเจรจากับพรรคก้าวไกล
ก็ให้สัมภาษณ์ตรงกันจริงเมื่อวานเนี่ยคุณภูมิธรรมยังเพิ่งบ่นไปเองนะว่า
คุณรังสิมันโรมมาบอกเรื่องประธานก้าวไกลประธานสภาต้องมาจากก้าวไกลนี่ถือว่าไม่มีมารยาทเลยนะ
แต่วันนี้ให้สัมภาษณ์ตรงกันแล้วนะคะว่า ตกลงกันแล้วว่าจุดยืนของเพื่อไทยในการเลือกประธานสภาเนี่ย
เพื่อไทยเห็นชอบในหลักการที่จะให้พรรคที่ได้คะแนนสสเขตและบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งทำหน้าที่ประธานสภา
ส่วนโคต้ารองประธานสภาสองตำแหน่งนั้นเพื่อไทยขอค่ะ
ส่วนเรื่องรายละเอียดการประสานงานเนี่ยก็ให้เป็นหน้าที่คณะทำงานที่เกี่ยวข้อง
เป็นเรื่องที่ก้าวไกลและเพื่อไทยต้องมาคุยกันเรื่องนี้มันจะได้ไม่ต้องยืดเยื้อไม่ต้องจบกันสักที
ถามว่าที่ขอโคต้ารองประธานทั้งสองอันดับเลยเนี่ยเพราะอะไรก็คะแนนก้าวไกลกับเพื่อไทย
ถึงแม้จะเป็นที่หนึ่งที่สองแต่มันไม่ได้ห่างกันมาก
ส่วนประเด็นที่คุณจตุพรออกมาแสดงความคิดเห็น แล้วก็มีการวิเคราะห์ชี้นำว่าเอ๊ะ
คือเรื่องนี้ก็มีการบอกว่าเขาก็วิภาควิจารณ์ไปตามคนที่มีความสนใจในเรื่องการเมืองนั่นแหละ

พรรคเพื่อไทยเห็นชอบในหลักการว่าพรรคอันดับหนึ่งจะต้องทำหน้าที่ประธานสภา
ถ้าพรรคอันดับหนึ่งได้ประธานไปแล้วนะตำแหน่งรองประธานทั้งสองคน
จึงน่าจะเป็นของพรรคลำดับที่สอง นะ นะเรื่องที่สาม จุดเอ่อ อืม
รายละเอียดการประสานงานเนี่ยขอให้เป็นระหว่างคณะทำงานส่วนที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ นะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าเป็นเรื่องที่ก้าวไกลกับเพื่อไทยต้องมาคุยกัน
ค่ะ นะ เอาเลยพี่ว่าจะได้จบจบสักที รองหัวหน้าพรรคกับเลขาพรรคเพื่อไทยออกมาให้สัมภาษณ์ตรงกันว่า
ตำแหน่งประธานคือก้าวไกล รองประธานสภาสองคนคือเพื่อไทย ครับ
แต่คนอื่นสมาชิกในพรรคเหมือนจะไม่เห็นด้วยนะคะ คุณอดิศรเพียงเกตว่าที่สสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยบอกเดี๋ยว ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเนี้ย
ผมจะเอาเรื่องนี้ไปถามในที่ประชุมว่าทำไมไม่มีการแจ้งให้สมาชิกทราบก่อน

นี่คุณภูมิธรรมรองหัวหน้าพักนี่เป็นก้าวไกลไปแล้วหรือเปล่า

เขาบอกจำไม่ได้หรอกว่าเพื่อไทยเคยพลาด
ตอนไปช่วยโหวตให้นายธนทรพักอนาคตใหม่ปีหกสองชิงนายกมารอบหนึ่งแล้ว
ทั้งที่ตอนนั้นเราก็มีแคนดิเดตของตัวเอง

เหล็กอยู่เฉยมันจะอ่อนได้ยังไง

คุณต้องได้เสียงขาดลอยสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงสิ
ถ้าได้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง แล้วจะเป็นทั้งประมุขฝ่ายบริหารและนิติบัญญัติเนี่ย
แบบนี้ผมเรียกว่าเพ้อฝัน

อยากจะได้ตำแหน่งทุกตำแหน่งคุณต้องหาได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียง
สภาเนี่ยเขาเอาเสียงกำหนด ไม่ใช่ว่า คุณได้ร้อยห้า
คุณจะหาว่าเอาเดือนเอาพระจันทร์เอาดาวอังคาร
เขาบอกเลยนะคะว่ายืนยันว่าตำแหน่งประธานสภาควรเป็นของเพื่อไทย
หรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณต้องใช้มติที่ประชุมสภาตัดสิน
เพราะสภาเป็นของทุกคนไม่ใช่ของก้าวไกล
ส่วนการประชุมแก่นำแปดพักร่วมที่จริงตอนแรก
นัดประชุมกันวันอังคารที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ
เขาบอกขอเลื่อนแล้วนะคะเลื่อนเป็นยี่สิบสองมิถุนายน

คือตั้งใจว่าจะรอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากรกตเนี่ย
ประกาศรับรองผลเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนให้เรียบร้อยซะก่อน
แล้วเราก็เลยค่อยประชุมกันวันที่ยี่สิบสอง
แล้วก็มีรายงานนะคะว่าก้าวไกลเตรียมจะแถลงเรื่องตำแหน่งประธานสภา
วันที่ ยี่สิบสอง นี้อย่างเป็นทางการด้วย
แล้วถามว่าถ้าจะเป็นของก้าวไกลเป็นของใครล่ะ

เห็นบอกว่าตอนนี้ก็มีรายชื่อของนายนัทธวุฒิบัวประทุมรองหัวหน้าพัก

ว่าที่สสกรุงเทพพักเก้าไกลนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้คุณหมอชนละนานหัวหน้าพักเพื่อไทยบอกว่า
เบื้องต้น ยี่สิบสอง มิถุนายนเนี่ยวาระหลักก็คือจะหารือการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล
เดี๋ยวพอรู้เรื่องผลการรับรองสอสอแล้วเนี่ยก็จะต้องมีความชัดเจนแล้วล่ะ
ในเรื่องตำแหน่งประธานสภาเอ่ยตำแหน่งรัฐมนตรีเอ่ย
เพราะว่าสอสอก็ต้องทยอยรายงานตัวที่สภา
พรรคร่วมเองก็ต้องมีแนวทางและทิศทางในการโหวตตำแหน่งประธานสภาหลังเปิดประชุมด้วย
นั่นคือเรื่องเกี่ยวกับเก้าอี้ประธานสภานะครับ อย่างที่บอกนะว่าทุกอย่างจะเริ่มเข้มข้นขึ้น
ก็น่าจะหลังจากที่กรกตประกาศรับรองสสอย่างเป็นทางการแล้ว
ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนตาม คาดการณ์ใช่ไหมครับ ค่ะ
และจะเข้มข้นมากขึ้นไปอีกรอติดตามการเมืองให้ดีก็แล้วกัน